สองสอจะพาไปดูสองกอเรื่องของกบกับกุ้งบ้าง
ก็เป็นส่งเสริมอาชีพเหมือนกันนะครับพาไปสองจังหวัดนะครับ
ไปที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีกันก่อนนะครับ
เพราะว่าคุณครูเชิดศักดิ์รัตนประเสริฐนะครับ
อยู่ที่โรงเรียนหนองหานวิทยา
ใช้พื้นที่ว่างใกล้ริมสะน้ำทำบ่อเลี้ยงกบ
โดยใช้อิดบล็อกนะฮะนำไปก่อความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร

ภายในบ่อได้ปรับสภาพพื้นที่ให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด
เพื่อให้กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อาศัยบริเวณริมสะน้ำ

บก็จะวางไข่ช่วงเดือนเมษา
ช่วงนี้ชาวบ้านเริ่มไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากคุณครูเชิดศักดิ์แล้ว
คู่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทตัวโตมากขนาดนี้ ค่ะ

สร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อปี
โดยพยายามให้บ่อเลี้ยงมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด
คุณดูสิตัวใหญ่มาก
ไปดูเรื่องของกุ้งกันบ้างนะครับ
โดยนายจตุรงจันวิโรชาวตำบล
สำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองหนุ่มช่างแอร์

บอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นช่างแอร์แต่ช่วงหน้าแบบหน้าหนาวงานน้อยลง
นะฮะเพราะว่าคนไม่เคยเปิดแอร์นะฮะ

จากนั้นเลยคิดเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้เรื่องของเศรษฐกิจของตัวเอง
โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่ เก้า มาใช้
โดยหันไปเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงขาย
ใช้พื้นที่หลังบ้านที่มีขนาดกว้างเพียงสามคูณสามเมตรเท่านั้นนะคุณ

ด้วยการนำชิ้นส่วนของตู้เย็นที่ใช้ไม่ได้แล้วดัดแปลงเป็นบ่อทดลองเลี้ยงดู
สำหรับให้กุ้งใช้เป็นที่ซ่อนตัว
ซึ่งได้ศึกษาจากโลกอินเทอร์เน็ตจากยูทูป
จนสามารถสร้างรายได้กว่า สี่หมื่น บาท
โดยกุ้งมีน้ำหนัก สี่ ตัวเนี่ยหนึ่งกิโลกรัม ราคา หนึ่งพัน บาทแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่นะ สี่ตัวหนึ่ง กิโลกรัม ตัว ใหญ่
ตัวละสองขีดกว่านะครับ

ลูกค้าบางคนไปรับถึงที่บ้านเลย
เป็นเรื่องของอาชีพเสริมแล้วก็เรื่องของความขยันขันแข็งนั่นเองนะครับ